คุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้เนี่ยต้องขอกำลังใจเยอะเลย
ให้กับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานพี่เกษมคมสรรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเจ้าของเพลงฮิตจดหมายฉบับสุดท้ายนี่
ตอนนี้พี่เกษมเนี่ยเขานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่นักแสดงตลกพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
โพสต์ภาพพี่เกษมคมสรรนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พร้อมกับแคปชั่นว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ตั้งใจจะไปกราบนามัศกาลหลวงตาสินทรัพย์ในวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี้
แต่เข้าโรงพยาบาลกระทันหันเส้นเลือดในสมองตีบ
แล้วก็แฮชแท็กหายไวไอ้น้องโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามคนใกล้ชิดของพี่เกษม
เขาบอกว่าพี่เกษมเนี่ยนะมีอาการแขนข้างขวาชาเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่สิบสี่กุมภาที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเออสงสัยจะนอนทับแขนแขนก็เลยชา
แต่ตอนเช้ามาเนี่ยก็ยังมีอาการชาแล้วก็อ่อนแรงก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจพบว่าเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณหมอเนี่ยได้ให้ทานยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ทำกายภาพเมื่อวานนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะคะโชคดีที่ปากไม่เบี้ยว
แต่ยังคงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกประมาณ สามถึงห้า วันเพื่อรอดูอาการ
พร้อมกันนี้ค่ะพี่เกษมก็ฝากขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่สอบถามด้วยความห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เกษมด้วย
เราสามคนและทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้พี่เกษมนะคะให้พี่เกษมกลับมาหายไวๆนะคะ